ตำรวจสกลนครตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายนะคะที่ก่อเหตุล่อลวงเด็กอายุเก้าขวบเท่านั้นค่ะ
พยายามที่จะไปล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
ตำรวจภูธรตาดโตนจังหวัดสกลนครนะคะตอนนี้ลงพื้นที่ไล่ล่าตัวตัวนายณัฐชัย
ดากาวงอายุสามสิบห้าปีค่ะ
หลังจากที่ก่อเหตุล่อลวงเด็กหญิงบีเป็นนามสมมุติอายุเก้าขวบ
ไปทำการอนาจารย์และข่มขืน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดงยออำเภอเมือง
เป็นช่วงประมาณเย็นของวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ในวันเกิดเหตุเด็กหญิงบีนี่ยืนเล่นอยู่บนถนนในหมู่บ้าน
และต่อมานายนัทชัยค่ะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วก็มาบอกเด็กหญิงบีบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาตาไปหายายอยู่ที่ปลายนา
เด็กหญิงบีหลงเชื่อนะคะยอมขึ้นรถไปด้วย
แต่ว่าคนร้ายกลับพาไปที่อ่างเก็บน้ำอยู่ใกล้หมู่บ้านค่ะ
จากนั้นลงมือทำอนาจารย์โดยพยายามใช้อวัยวะเพศสอดใส่
แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะจึงให้เด็กหญิงบีใช้ปากสำเร็จความไคร่
และหลังจากนั้นทิ้งเด็กหญิงบีไว้แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
พอไปตรวจสอบประวัติเบื้องต้นนะคะนายนัทชัยกำลังอยู่ระหว่างการหลบหนี
หมายจับของตำรวจภูทรเมืองสกลนครด้วยนะคะ
และพ้นโทษในคดีลักษณะเดียวกันก็คือการทำอนาจารย์ได้ไม่นาน
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ส่งตัวเด็กหญิงบีไปตรวจร่องรอยของการข่มขืน
ตำรวจได้ประชาสัมพันธ์ให้คณะครูและผู้ปกครอง
ช่วยเพิ่มความระมัดระวังและเฝ้าระวังบุตรหลานให้อยู่ในสายตา
ก่อนยืนยันว่าจะได้ตัวผู้ต้องหาเร็วนี้แน่นอนค่ะ ครับ